สำหรับพิธีชาปนากิจของคุณเหมภูมิภาดิต
ที่ได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการผูกคอนะคะ

โดยเฉพาะภาพที่คุณพ่อของเห็ม

ที่คุณเหมใช้ผูกคอจนเสียชีวิต
รวมไปถึงแว่นตาที่เจ้าตัวถือไว้ในมือด้วยนะคะ

ครอบครัวตั้งใจจะเผาไปกับร่างของคุณเหมค่ะ

วันนี้ก็อยู่ในอาการเศร้าสลดตลอดเวลาเลยนะคะ

ก็มาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย

ทั้งต้นจักริดแอนดูกรเสก
ตายชัชดาพรจอร์ดทัพปนัท
ยุ้ยจิรนันและทันธนากร
ทั้งนี้ค่ะคุณเอ็กซ์ทิตินัน
และออฟชนะพลก็มาช่วยยกลงศพคุณเห็มด้วยนะคะ

ก็ร่วมทอดผ้าบังสุกุลค่ะ
เนื่องจากการจากไปของคุณเห็มนะคะ
มีข้อความสุดอึ้งค่ะคุณผู้ชม
เปิดเผยจากเจ้าของบทประพันธ์ลายกินรี

ผลงานสุดท้ายที่คุณเห็มเนี่ยเพิ่งจะไปฟิตติ้ง
โดยโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะว่า
มีคนถามมาว่าคุณเห็มรับบทเป็นใคร
คำตอบก็คือบทในเชี่ยว

เสียชีวิตด้วยการแขวนคอเหมือนกันเลยค่ะ
คิดเลยว่าเห็มเนี่ยจะตัดสินใจจากไปด้วยวิธีการเดียวกัน

ตนเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของคุณเห็มเป็นอย่างมาก
และขอภาวนาให้คุณเหมพ้นจากความทุกข์ที่กัดกินในใจ
ได้พบกับความสุขในสัมปรายภพในท้ายที่สุดด้วยนะคะ

ช่วงเวลาสุดท้ายที่ทุกคนร่วมส่งคุณเหมขึ้นสวรรค์นั่นเองนะคะ

ก็ไม่ได้ติดใจถึงสาเหตุการเสียชีวิตของคุณเหมนะคะ
ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะว่าโรคซึมเศร้านี่แหละที่ปิดชีวิตของคุณเหมนะคะ
ทางด้านแฟนสาวนอกวงการเองเข้าไปดูในอินสตาแกรม
เธอได้โพสต์ภาพบทสนทนาที่เคยสนทนากับคุณเหมไว้ในอดีต
พร้อมกับแคปชั่นว่าไม่รู้ว่าตอนนี้เห็มอยู่ที่ไหนทำอะไร

อืม นะคะ อืมทางด้านครอบครัวคุณพ่อก็ไม่ได้โทษ บันเทิง ไทยรัฐก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ใครนะนะคะก็คิดว่าเป็นสภาวะซึมเศร้าของคุณเหมเองนะคะ